ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับผมตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน
ประสานไปทางวิปของพรรคเพื่อไทยว่าขออภิปรายในช่วง prime time
แต่ว่าก็ได้ในช่วงเวลายามไทม์
แต่ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่มีเกียรติครับ
และได้ทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรี ยามเฝ้าสภา
เพื่อพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ
ท่านประธานครับ การไม่มีหนี้ เป็นลาภอันประเสริฐ
ถือเป็นอมตะวาจา ที่ไม่ว่าการเวลายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงไปนานแค่ไหนก็ตามแต่
ก็ยังเป็นอมตะวาจาที่เป็นจริงอยู่เสมอ
ต้นทุนในชีวิตของเราไม่เท่ากัน
พี่น้องเกษตรกรนั้นมีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงแหล่งทุน
และการบริหารจัดการทุน ในการประกอบสัมมาวิชาชีพ

เมื่อไม่มีทุนไม่มีก็ต้องหา ไม่มาก็ต้องกู้
การผิดนัดชำระหนี้ โดยไม่มีใครช่วยเหลือสภาพเหมือนคนกำลังจมน้ำ
ดังนั้นการพักชำระหนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกร
ซึ่งผมตั้งหัวเรื่องในการอภิปรายในวันนี้ว่า
พักหนี้เท่ากับเพิ่มรายได้ และเป็นเครื่องมือ
ในการนำพาพี่น้องเกษตรกรออกจากวงจรเจ็บจนเจ๊ง

จะได้เห็นว่าเพื่อนสมาชิกพรรคเพื่อไทยทำงานกันอย่างเต็มที่สมศักดิ์ศรีครับ
ท่านประธานครับ ข้อมูลจากสถาบันวิจัยป่วยอึ้งภากรเนี่ยพบว่า
เกษตรกรไทยเนี่ยนะครับมีหนี้เฉลี่ย

และมีแนวโน้มว่าจะมีหนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
และโดยพฤติกรรมการชำระหนี้ย้อนหลังไป ห้า ปี
เราพบว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามารถจะจ่ายตัดต้นได้บ้างครับ
กำลังพยุงหนี้และชำระคืนได้เพียงเล็กน้อย
ไม่สามารถชำระหนี้ได้เลย
เป็นการช่วยชีวิตทำ ซี พี อาร์ ให้กับพี่น้องเกษตรกร ท่านประธานครับ ปรัชญาสำคัญของนโยบาย
ย้ำว่าจะต้องคำนึงถึงกรอบวินัยการเงินการคลังเป็นสำคัญ
ยึดวินัยของลูกหนี้ เพื่อป้องกันวิกฤตด้านจริยธรรม
นโยบายพักหนี้เกษตรกรนั้นจะทำสามปีครับ
เป็นการพักหนี้แบบพักทั้งต้นทั้งดอก
ถ้าพูดภาษาแบบวัยรุ่นก็บอกว่าพักจุกๆไปเลยสามปีครับ
และจะมุ่งสร้างรายได้สามเท่าในสี่ปี ภายในปี สองพัน
จากรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อไร่ต่อปีนะครับ จะเป็น สามหมื่น ต่อปี
ภายใต้หลักคิดตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้

ไม่ว่าจะเป็นตลาดทั้งในประเทศต่างประเทศ
นวัตกรรมเสริมก็คือทำเกษตรแม่นยำ
นอกเหนือจากการพึ่งดินฟ้าอากาศตามธรรมชาติ

ใช้บล็อกเชนครับในการประกันราคาสินค้าเกษตรล่วงหน้า
แก้กฎหมายในการจัดหาที่ดิน
นี่ไม่ใช่แล้วครับที่มาบอกว่ารัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
แต่เป็นรักที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ของพรรคเพื่อไทยที่มีให้กับพี่น้องประชาชน
เพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับ

นโยบายพักชำระหนี้เกษตรกร จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
เมื่อพักหนี้แล้ว ต้องมีนโยบายในการสร้างรายได้ ควบคู่ไปด้วย
ถ้าเราไปดูนะครับว่า ตัวเลขที่จะมีการพักต้นพักดอกสามปี
เราสมมุติตัวเลขนะครับที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อปี
ปี สามหมื่น ล้าน ที่รัฐจะต้องไปชดเชยให้กับธนาคารรัฐ
ในที่นี้น่าจะหมายถึงธกส เป็นนำร่องก่อน

จะไปถูกหมุนในระบบ จะเป็นควิกวินอย่างน้อย สองจุดแปด เท่า
จาก สามหมื่น ล้านครับ เงินกำลังจะหมุนไปกำลังจะหมุนไปให้ชุมชน
อย่างน้อย แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท
วันนี้ครับ นโยบายพักชำระหนี้เกษตรกร
ซึ่งเป็นเรือธงนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเศรษฐา
รัฐบาลพร้อมลุยครับ

ถามว่าเราคิดเรื่องนี้
อย่างเป็นระบบครบถ้วนแค่ไหนอย่างไร

นโยบายพักชำระหนี้เกษตรกรนั้น

รัฐบาลเคยทำเรื่องนี้

ในจุดที่เป็นจุดอ่อน
แล้วก็เติมเสริมจุดแข็งเพิ่มเข้าไป
เพื่อให้โครงการพักชำระหนี้เกษตรกรนั้น
ให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเข้าถึง
และเรามั่นใจครับว่าในรอบนี้
พรรคเพื่อไทย มุ่งเน้นทำโครงการนี้
เพื่อจะเสริมศักยภาพของพี่น้องเกษตรกร

เตรียมตัวออกเดินทางได้

เกษตรกรพักทั้งต้น

แบบจุกๆสามปีไปเลย